หนาวจะตายอยู่แล้ว น้องแก้วยายไม่เห็นใจบ้าง
สวัสดีครับจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้มาพร้อมกับภาพบรรยากาศความหนาวเหน็บนะครับของพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามพื้นที่สูง
นะครับแน่นอนหลายคนเนี่ยนะครับในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาก็ได้เดินทางไปเที่ยวตามยอดภูยอดดอยนะครับกลับมาเจ็บไข้ได้ป่วยกัน
แน่นอนสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้สำหรับใครที่เตรียมตัวรับกับความหนาวเย็นไม่ทัน
นะครับเพราะว่าตอนนี้เองความกดอากาศสูงเนี่ยนะครับที่แผ่ลงมาปกคลุมเมืองในของเราค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับแน่นอนครับอย่างที่กรมอุตุนิยม
ยาเขาได้มีการคาดการณ์ไว้นะครับว่าก็จะทำให้บริเวณทางตอนบนอุณหภูมิลดต่ำลง สามถึงห้า องศาเซลเซียสส่วนบริเวณทางตอนล่างคลื่นก็จะแรงด้วยดังนั้นมีการ
สำคัญก็คือการใส่เสื้อกันหนาวปกติเวลาใส่เสื้อกันหนาว
ถ้าหากใส่ให้ดีใส่ให้อุ่นควรที่จะใส่หลายตัวมากกว่าใส่ตัวเดียวหนา
จะสามารถเก็บความร้อนได้ดีกว่า
ส่วนหัวครับถือว่าเป็นส่วนที่มีความสำคัญ
เพราะว่าเป็นอวัยวะที่มีการระบายความร้อนออก
ดังนั้นการใส่หมวกคลุมหัวไว้ก็จะสามารถเก็บความร้อนไว้ได้ดี
ที่สำคัญห้ามอาบน้ำเย็นจัดทันทีทันใดเพราะว่าอาจจะทำให้ร่างกายช็อกได้
และที่สำคัญครับใครที่ไปเอาเสื้อกันหนาวเก่ามาใส่

คงจะต้องทำความสะอาดโดยการต้มน้ำเดือดที่อุณหภูมิสูงกว่า หกสิบ องศา
ประมาณ สิบห้าถึงหนึ่ง ชั่วโมงก่อนนะครับเพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรค
เพื่อที่จะไม่ทำให้เชื้อโรคต่างที่ติดมาพร้อมกับเสื้อ
ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายที่อ่อนแอในช่วงที่ต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่หนาวแบบนี้
นะครับและนี่คือสิ่งที่มาย้ำเตือนกันในจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ